กนี้ค่ะจะพาไปดูบ้านพี่แจ๊ดหน่อยได้ค่ะว่ามีสมาชิกใหม่
แต่ว่าไม่ใช่ทายาทคนใหม่นะเป็นตัวแบบอ้วนกลม

มาเล่ากันหน่อย
นี่แหละตัวกลมอ้วนสีดำชมพูนี่น่ารักนะ
ถ้าใครเป็นแฟนคลับก็คงจะได้เห็นกันแล้วค่ะ
คือเราเนี่ยนะได้เห็นโมเมนต์พี่แจ๊ดเนี่ยเปิดตัวเอิ๊กอาร์กเลย

หมูก็นอนนิ่งนะจ๊ะแต่ว่าสู้กล้องค่ะ

เออก็เตรียมใจกับมึงแล้วในวันข้างหน้าแล้ว

ตอนเอามาเนี่ยบอกว่าเป็นตัวเมีย

พามเพิ่งรู้ว่าเป็นตัวผู้จ้ะเออ

จ๋าอย่ามายุ่งจ้ะพ่อจ๋าอย่ามายุ่ง
ไปดูซิว่าน่ารักขนาดไหนค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ
ของบ้านเตรียมใจไว้เลยค่าข้าวเดือนนี้แพงแน่นอนคุณผู้ชม
เออนะคะหม่ำเยอะขนาดนี้บ้านพี่แจ๊ด